สำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

วันนี้ไปสัญจรที่ชายภูมิ
คุณผู้ชมถามมาแต่เช้าตรู่ตีห้าครึ่งเลย

เที่ยวแรกพาไปที่โคราชกันก่อนเลยค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมานะคะคือเนี่ยคุณดูสิ
โอ้โห งานบุญเหรอหรือยังไง เขาไปทำอะไรกัน
นี่จุดนี้คือด้านหลังวัดอุดมธัญวาสบ้านขาคีหมู่๒
ตำบลหลุมข้าวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวานนี้โอ้โหคึกคักแบบนี้แหละค่ะ
ชาวบ้านมาร่วมการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ
หลังจากที่ไปขุดพบต้นตะเคียนเพิ่มอีกหนึ่งต้น
โดยจุดที่ขุดพบต้นตะเคียนห่างจากจุดเดิมไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คือก่อนหน้านี้เล่าย้อนกลับไปนิดหนึ่งวันหวยออกงวดที่ผ่านมา สิบหก สิงหาคม
ชาวบ้านเข้าไปขุดพบต้นตะเคียนต้นตะเคียนใหญ่เลยนะ
ต้นความยาวสักประมาณห้าเมตร
แล้วก็นำกิ่งก้านต้นตะเคียนมาเก็บรักษาไว้ที่วัดอุดมธัญวาสนี่แหละ
แล้วจากการขุดพบครั้งนั้นนะคุณขา
ชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาบถูกหวยกันทั่วเลยจ้า
ถูกหวยกันเกือบทั้งหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาก็เลยร่วมกันว่าจ้างลิเกชื่อดังเนี่ย
มาร่ายรำแก้บน ถวายแด่เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดวันเจ็ดคืน
บรรยากาศก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นเนี่ย

ต้องไปดูเอาเองใช่ไหมต้องไปถูเองแต่อีกหนึ่งที่เขาเห็นเลขเหมือนกัน
ผมพาไปที่ตำบลแม่ยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ใครอยากเห็นเลขใครอยากได้เลข
เอาเยอะของคุณคือกี่คนก่อน เอาพิมพ์มาก่อนพิมพ์มาก่อนใครอยากจะได้เลขที่นี่นะฮะ
ที่จังหวัดแพร่เขามีการไปทยอยไหว้ขอโชคขอลาบเจ้าแม่ตะเคียนทองเหมือนกัน
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองกับเจ้าแม่ตะเคียนเงินในวัดนันทาราม
คือที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปไหว้แล้วก็โชคดีหลายงวดนะในตันแสงอ่อนเป็นชาวบ้านอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
เขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยก็มีคนโชคดีเป็นสาวประเภทสองขับรถเก่งป้ายแดงมา
เดินทางมาแก้บนได้เงินไปฮะเดินทางมาแก้บนซื้อชุดไทยมาสิบกว่าชุดมาถวายเจ้าแม่ นะครับ
ทางด้านของนางมังกรเป็นชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเงินเนี่ย มีความยาวสิบเจ็ดเมตร
ส่วนเจ้าแม่ตะเคียนทอง ยี่สิบห้า เมตร ซึ่งตัวเธอเองส่องได้เลขเด็ดเห็นมา สอง ตัวได้มาเหนาะๆเลย
ชัดเจนและเป็นเลขที่แบบแม่มันตรงใจผมมากเลย อีกแล้ว
ค่ะ ยังไม่หมดค่ะไปร่วมพิธีนี้หน่อยเปิดขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์ ที่ไหนที่วัดสว่างอารมณ์นอ้าวยังไม่หมด ครับ
เปิดอะไรบ้างในตอนนี้เปิดใจฟังข่าวนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงวดก่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถูกกันเยอะเลยนะคะก็เลยมีการเนี่ยนำกล้วยน้ำว้ามาแก้บน
ส่วนบางคนที่ยังไม่ถูกนะมาร่วมพิธีนี้แล้วก็มีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับกล้วยแล้วก็เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเสียบไปขอ
โดยเฉพาะคุณจุลมาศโพงามเลิศเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะไปไกลถึงนครปฐมจ้า
บอกว่าคือได้ไปล้วงล้วงไข่ในหายทองคำเขาจะมีหายทองคำใช่ไหมวางไว้
เราก็เอามือไปล้วงค่ะไปล้วงไข่ในหายทองคำได้เลขมาสามตัว

อันนี้เขาบอกนะไม่ใช่ที่ฉันบอกนะครับคุณผู้ชม
มีแปดมีสองมีห้าเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขนี้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วถ้าเกิดว่าถูกงวดที่กำลังจะถึงคือหนึ่งกันยา
เดี๋ยวจะกลับมาใหม่กลับมาวัดสว่างอารมณ์ใหม่นะคะ
เอากล้วยน้ำว้านหนึ่งพันหวีไข่ไก่สดห้าหมื่นฟองมาถวาย
ดูเลขเลขอะไรเนี่ยก็ไปซื้อตามนั้น
ตาดีได้ตามร้ายเสียอย่าลืมว่าความการการ การลงทุนมีความเสี่ยง มีความเสี่ยง การลงทุน
คุณผู้ชมพิมพ์มาเต็มไปหมดเลยว่าเลขอะไรเดี๋ยวพิมพ์บอกให้แป๊บเดียว